เอาละครับคุณผู้ชมครับจำได้ไหม
คนร้ายที่อุดรธานีที่เข้าบ้านเขาจะไปขโมยของ
แล้วไม่ได้อะไรไปแล้วไปเปิดตู้เย็นกินโยเกิร์ตเขา
จำได้โจรสายชิว สายชิว
โดนจับแล้วครับคุณผู้ชมครับ

ในตู้เย็นมีแต่โยเกิร์ตซัดโยเกิร์ตสักถ้วยหนึ่ง

เอาย้อนไปดูภาพวันเกิดเหตุกันหน่อยได้ไหมฮะ

คืองัดเข้าบ้านเขาแล้วในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเมื่อช่วงค่ำของวันอังคารที่ผ่านมานี่นี่
ไปแล้วเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยซึ่งเขาได้รับ
สารภาพว่าก่อเหตุจริงครับคุณตำรวจครับคุณนักข่าวคือลื้อ
ข้าวของแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นได้อะไรอะนะฮะแล้วตอนนั้นอะ
มันกระหายน้ำขึ้นมาไปเปิดตู้เย็นเอาน้ำก็ไม่มีอีก
น้ำไม่มีเอาเจอโยเกิร์ตแช่อยู่สี่ถ้วย
หยิบมากินสักถ้วยหนึ่งนะฮะเพื่อแก้กระหายน้ำ
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกระทั่งมาถูกตำรวจจับได้นี่แหละ
นายฉายภูยังบอกอีกว่าอยู่กับแม่นะแล้วก็ไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ซึ่งช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์แม้ทำเป็นกิจวัตรเลยหรือไงเนี่ย
คือขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนงัดบ้านให้ได้สักห้าหกหลัง
แล้วถ้าได้ทรัพย์สินก็เอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพครับ